รักนาโนน้อยๆแต่รักนาโนนานๆนะคะ
ร้องขนาดนี้อย่าว่าแต่ไอติมเลยไอโฟนพี่ก็ให้ได้
แน่โอ้โห ดนตรีมา
สวัสดีค่ะ
จะประชันกันระหว่างพ่อและลูก
สวัสดีค่ะ
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ทีมเด็กอ้อนพระนครคีรี
ยังคงมีแต้มนำทีมสมิลาพาเพลินไปก่อนสามต่อหนึ่งคะแนน
ในวันนี้การแข่งขันยกที่ห้าจะเป็นทีของใคร
ต้องติดตามกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี

เกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
เวทีแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

แล้วเด็กที่มีความสามารถและมีความดีติดตัวติดหัวใจของพวกเขามา
เพราะพวกเขามาทำเพื่อส่วนรวมมาทำเพื่อบ้านเกิดของพวกเขานะครับ
มีการแข่งขันก็ต้องมีคณะกรรมการครับ
ในยกที่ห้ากำลังจะเปิดศึกแล้วนะครับคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นขอเชิญตัวแทนของผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีเลยครับ

สวัสดีครับรักนาโนน้อยๆนะคะแต่รักนาโนนาๆนะคะ โอ้โห

ไก่จ๋านะครับผม โอ้ เอกเอกเอก
สำหรับน้องพลนะครับก็เลือกเพลงดาวจรัสแสงนะครับ
ของคุณอาก้านแก้วสุพรรณนะครับผม

โอ้โหเอาให้เต็มที่นะครับผม
ผมว่างานนี้นะครับเข้มข้นแน่นอนนะครับ

อย่างนั้นลุยเลยครับผมไป
น้องแซคลูก ลูกสองคนนี้เป็นไงบ้าง
เขาจะมาเปิดศึกกันด้วยเพลงประมาณไหนอะไรยังไงกัน
เทปที่ผ่านมานะครับจะเห็นเขาแบบบล็อก

นี้ครับเขาจะมาแบบเพลงลูกทุ่งหวานปนเศร้า
ที่สาวฟังแล้วก็ต้องเคลิ้มแล้วก็คอยตาม

อันนี้ก็หลากหลายความสามารถเหมือนกัน

แล้วสรรพคุณข้างขวดของเด็กนี่ยังเด็ดอยู่ไหม

ยังดีอยู่ อะไร สุด

มันเป็นอย่างนี้นี่เอง จัดไป นาโน ทำให้ดีนะลูกนะ เออทุกคนเป็นกำลังใจให้อ่ามีกำลังใจทุกคนครับขอบคุณพี่เลี้ยงสุดแซ่บครับขอบคุณครับเชิญที่ห้องเด็กซ่าครับคุณ ครับ รอบที่หนึ่งยกที่ห้าเริ่ม
ใครจะเป็นคนเปิดศึกในยกที่ห้าก่อน

ชอบมากเลยนะยกแบบสุดตัวเลยนะ
สุดตัวสุดแขนด้วยเออ
น้องพบประจำที่รอดูผลงานก่อนครับ

แม่ยกแม่ย่ากองเชียร์เยอะแยะมากมายเลยลูก
มีแม่ยกมีแฟนอยู่เต็มตลาดเลยใช่ไหมครับ

ก็อยากให้ซื้อไอติมมาฝาก ด้วยนะคะ เออ
ผมว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์ไอติมเถอะครับ

ไม่รักครับ
มันจะมีไอติมอันละสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท
ถ้าสามสิบห้าบาทวันนั้นเขาต้องทำอะไรที่มันดีมาก

ก็รู้ครับ

อยากหล่อเหมือนพี่เหมือนพี่นโม
แสดงว่าพี่ชายเรานี่เป็นพี่ชายที่แสนดีไหมครับ

เนี่ยเมื่อกี้หนูบอกรักไปอะพี่เขาคงอยากได้ยิน

โม มาแล้วมา

เมาส์พี่คนนี้ซิว่าพี่คนนี้เขามีข้อเสียอะไรบ้างครับ

ที่พี่เขาแย่งไปแล้วเราเสียใจไหมครับ

งั้นแน่แสดงว่าเราก็รักพี่เรา

แล้วหนูอยากจะบอกอะไรกับพี่ชายบอกเลยลูก
นาโนรักพี่มากนะครับ

ร้องไห้อีกแล้ว โอ้เขารักของเขาอะเขารักของเขา

โอ้ลูกเซนซิทีฟมาก

มีอะไรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกันนะครับ

วันนี้เห็นบอกว่าหนูมีทีเด็ดด้วยเพราะหนูเป็นคนเก่งมากเลย
วันนี้นาโนเตรียมเพลงของใครมาร้องครับ
เพลงไก่จ๋าครับ เพลงไก่จ๋า ของ
เป้าสายัน ถ้าเราฝากเนื้อฝากตัวกับคุณผู้ชมแบบพี่เป้าสายันหนูทำได้ไหมครับ

สวัสดีค่ะ
เขาเป็นสายันรุ่นใหม่นะฮะจริงๆ
สายันเขาจะเอาคอใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ อ่า

พร้อมครับ เออถ้าพร้อมแล้วกับบทเพลงอะไรนะลูก
ไก่จ๋าครับ เพลงไก่จ๋าจากน้องนาโน
ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
แต่คลายชายชับน้ำตา

คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องควรหา
ไก่จ้าหลบหน้าไปไหน
ไก่จ้า ขอเพียงหางตาเหลือบมอง
ฉันกลายเป็นคนเฝ้ามองฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ
หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้
ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉันไหนถึงผิดวาจา
ข้าเขาว่าไก่มีแฟนใหม่
คงร่ำรวยกันใหญ่ สุขใจอยู่กลับเงินตรา

รู้ไหม เมื่อยากก็ยิ้มเต็มหน้า
หัวใจฉันแทบบ้า นอนนอนน้ำตาอยู่นาน
ไก่จ้า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ถึงฉันไว้เพียงลำพัง จ้องลืมความรักเมื่อวาน
เปรียบเหมือนลบรอยชับบนกระดาษ
โปรดจงละเขานานนาน ลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
ร้องไห้ร้องไห้ฉันได้แต่ร้องไห้
ปล่อยให้น้ำตาไหลลงเปื้อนหมอน
ทุกๆวัน ทุกหยุด ลดที่นอน
ฉันท่วมเต็มเปียกหมอน ว่ายน้ำตา
หาเขาว่าไก่มีแฟนใหม่
คงร่ำรวยกันใหญ่
สุขใจอยู่กับเงินตรา
แต่ไก่รู้ไหม
เมื่อยาก็ยิ้มเต็มหน้า
หัวใจฉันแค่บ้า
นอน้ำตาอยู่นาน
ไก่จ้า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ถึงฉันไว้เพียงลำพัง
ต้องลืมความหลังเมื่อวาน
เปรียบเหมือน ลบลอยชับบนกระดาษ
โปรดจงรักเขานานนาน
ลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
ไก่จ๋าจากน้องนาโน สุดยอดเลยลูก
สุดตัวเลยนะแล้วเราคิดว่าจะร้องเฉยนะ
เขามากกว่า เขาร้องไห้เขาบอกร้องไห้ ไม่เราเรา
นึกจินตนาการตอนเขาพูดไปด้วยไงเหมือนเศร้าๆอะโอ้โหเปียกหมอนเปียก
ครับ ครับแน่นอนไอติมแช่งสามสิบห้าบาทแน่นอนครับ
ใจ ดีใจ ดีใจ ได้ไอติมเส้นใหญ่เลย เฮ้ย เฮ้ย ดีใจ
เอามาฟังคณะกรรมการกันก่อนครับ
ไอซ์ชอบถามเด็กที่เก่งมากขนาดนี้ด้วยคำถามเดียวกันว่า
จำชาติที่แล้วของเราได้ไหม

แค่ความเข้าใจในเรื่องของดนตรีแล้วร้องเพลงให้ถูกห้องเนี่ยนะพี่เอ
ก็ยากมากแล้วนะ นี่คือเข้าใจอารมณ์เพลงด้วยนะ รู้ว่าไก่จ๋าเนี่ยคือคนที่กำลังตัดพ้ออยู่ จริง
ถ้าสังเกตถ้าย้อนฟังดีนะเขาไม่ได้ร้องไก่จ๋าผ่านนะ
ไปไก่จ๋าที่แบบอ้อนวอนไก่อะ
ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คล้ายชายชาวน้ำตา
ไก่จ้าแบบช่วยหันมามองหน่อย
เพียงแต่ว่าด้วยเสียงของเขาเนี่ยอายุสี่ขวบเนี่ยด้วยลูกเอื้อนอะไรอย่างนี้

ตอนที่เขาพูดออกมาเนี่ยครับ มันยิ่งแสดงให้เห็นว่า
เขาอยู่กับเพลงนี้จนเขาคุ้นชินกับเพลง
เก่งมากเลยนาโนชอบร้องเพลงไหมครับ

เอ้ยเอาแล้ว ไปเลย
สุดยอด นาโนจะโตขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์เลยดีไหมครับไม่แน่นะ
ก็ดีครับ ก็ดี ก็ดี
ซุปเปอร์สตาร์ระหว่างได้เงินเยอะๆ กับได้ไอติมเยอะๆ เอาอะไรครับ
เอาไอติมครับ ดีครับ
ว่าในเลือดเขามีแต่ไอติม

เขาจะอยู่อยู่กับการร้องเพลงจริง
จริง และที่ทึ่งอย่างที่บอกอะมีกรอนด้วย
ที่จะไม่ค่อยมีใครใส่ใจตรงนี้
มันเป็นส่วนที่ก็เรียกว่า

ร้องไห้ ร้องไห้ ฉันได้แต่ร้องไห้
ปล่อยให้น้ำตาไหลลงเปื้อนหมอน
แล้วถามว่าเขามีลูกเล่นไหมมีนะ
ก็มีการสะบัดเสียงมีต่างๆนะ
แล้วตอนทิ้งท้ายเป็นไงลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า

แค่นี้ก็สุดยอดแล้วลูกนาโนเอ้ย

บอกเลยร้องขนาดนี้อย่าว่าแต่ไอติมเลย
แน่โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

พอ พี่มีพอที่จะให้น้องหรือเปล่า

นะผมบอกเลยนะหนึ่งอย่างที่ผมจะพูดเรื่องเดียวคือการแตะโน้ตของเขา
เสร็จหน้าที่ของนาโนแล้วเดี๋ยวต้องดูว่าอีกหนึ่งคนเขาจะขึ้นมา
ทำได้ดีขนาดไหนนะครับ ครับ เชิญนาโนประจำที่ครับ
ไปเชียร์พี่โพสต์ครับลูกไป ชอบเต้นด้วยเหรอ เฮ้ย ไม่จริงละมั้ง

น้องโพสต์นะครับจากทีมเด็กอ้อนพระนครคีรีนะครับ
ตั้งใจมาทำเพื่อ ทำเพื่อมูลนิธิสว่างสรรเพชญธรรมสถาน
เขามีจุดหมายนะครับแล้วเขาก็มีเป้าหมายที่เขาจะต้องมาทำเพื่อ
ส่วนรวมและเพื่ออีกหลายคนที่รออยู่ที่มูลนิธินะครับ
เห็นบอกว่านอกจากชอบร้องเพลงแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากก็คือ
เต้นได้ ชอบเต้นด้วยเหรอเฮ้ยไม่จริงละมั้ง

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกใจได้แข็งมากเลย

มาทำความฝันของลูกให้เป็นจริงหน่อย

เชิญรับยาดมที่คุณสลินทาเลยครับ

ถึงกับหอบเลยทีเดียวเชียวคุณพ่อขอบคุณมากครับคุณพ่อทำไมถึงอยากเต้นกับพ่อลูกน้องเพชรทำไมถึงอยากเต้นกับพ่อ ไม่เคยเห็นพ่อเต้นเลยจริงปะเนี่ย นี่ก็เป็นครั้งแรกเหรอลูกเหรอพ่อได้ปลดปล่อยออกมาแล้วลูกเมื่อสักครู่นี้แต่ดูท่าเต้นของพ่อแล้วพ่อน่าจะเป็นแฟนละครพื้นบ้านแก้วหน้าม้าแน่ๆ เก็ไม่เคยเห็นพ่อเต้น ครับ ครับ พราะว่ามีอย่างนี้ด้วยนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยผมเห็นอยู่
เข้าเพลงเราดีกว่าวันนี้โพสต์จะร้องเพลงอะไรลูก ดาวจรัสแสงนะครับรู้สึกต้นฉบับจะเป็นของพ่อก้าน แก้วสุพรรณ อยู่กับเขานานแค่ไหน ดาวจรัสแสงครับ การ อาการค่ะ ก็ซ้อมมาสองปีแล้วครับวันนี้ก็จะเอาให้เต็มที่ครับ ซ้อมมาสองปี เชิญฟังและทัศนาจากน้องโพสต์ในบทเพลงดาวจรัสแสง
ดาวเอ๋ยดาวลอยเจ้าลอยสูงเด่น ใคร
ใครเขาก็แลเห็นว่าเจ้าสูงเด่นเหนือดาวดึง
เจ้าเป็นดาวที่พี่อาจเอื้อมไม่ถึง
อยู่เหนือดาวดึง พี่จึงได้แต่แลมอง
ดาวเอ๋ยก่อนนั้นเจ้าอย่างไรค่ะ
ใครๆก็ไม่นำพาไม่เลิศเลอกว่าแสงดาวเรืองรอง
เจ้าสกาวจึงมีคนเฝ้าคอยปอง
เด่นเหมือนดาวทอง สักวันจะมองวิญญา
ก่อนนั้น

ถึงบ้างหรือเปล่า
ก่อนที่จะมาเป็นดาว
ใครเขาส่งเจ้าเข้ามา
เฝ้าอุ้มชู
จนเจ้าได้เป็นดารามีแสงมีค่า
พอได้เวลาก็เคลื่อนคล้อย
ดาวเอ๋ย
อย่าหาว่าพี่ทิ้งเจ้า
วันใดเจ้าปวดลวดร้าว
ตัวพี่จะเฝ้าแงนคอรอคอย
เฝ้า รอซับ น้ำตาดาวที่หลังย้อย
หากแม้นดาวลอย
ใช่ลอยจากฟ้า
คำว่าเจ้าคิด

อะไรอย่างนี้คือเก็บหมดเลยหางทรงหางเสียงลูก
จะโดนใจคณะกรรมการมากน้อยหรือเปล่านะครับ

พยายามหาความบกพร่องแล้วกัน

ผมจับได้อย่างเดียวเท่านั้นเลย
คือเขาพร่องสอเสือแค่นั้นเอง
แล้วเพราะเอิญเพลงนี้มีสอเสือแค่สองคำก็คือ

เวลาผมเผลอปุ๊บผมจะเผลอแลบลิ้นออกมาเป็นสอเสืออย่างนี้
สมมุติจะพัฒนาขึ้นไปถ้าพูดสอเสือชัดมันจะดี

คือเขาครบเครื่องนะ จริง ๆ แล้วโพสต์เป็นคนที่ร้องเพลงดีมีเสน่ห์บุคลิกดีหมดเลยลูก
เพียงแต่ว่าการทำความเข้าใจของเพลงมีอยู่นิดเดียว
อยากจะบอกว่าคำที่เป็นคำเดียวกันเนี่ยเราจะไม่เว้นหายใจ
เมื่อกี้เห็นโพสต์ใช้คำว่าเคลื่อนคล้อย
แสงมีค่า พอได้เวลาก็เคลื่อนคล้อย
อันนี้สำคัญสำคัญเพราะไม่งั้นเนี่ยความหมายมันจะเปลี่ยนเลยนะคะครับผม
ขอบคุณพี่ทาครับขอบคุณมากครับ
โพสต์เป็นคนร้องเพลงละเอียดมากครับ คือลุกเอื้อนเมื่อตะกี้ที่เอื้อนออกมาเนี่ย
มันเหมือนจะจบแล้วแต่มันไม่จบมันมีเอ๊ะมีสร้อยมีอะไรซึ่ง
มันเป็นเสน่ห์มากเลย ข้อระวังอย่างเดียวที่โพสต์ต้องระวัง
ช่วงระหว่างการร้องอะครับ โพสต์หายใจแรงมาก ในในทุกคำเลย
มันไม่ผิดแต่ว่าอ่ามันต้องเบากว่านั้นลูก
อาจจะใช้เทคนิคของการใช้ ไมโครโฟนใช่ไหมครับ ช่วยใช้ไมค์ เอาไมค์ออก

หรืออีกทางหนึ่งคือเราฝึกให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้น
แล้วก็ปล่อยลมให้มันเบาลงครับนอกนั้นสุดยอดครับ
และนี่ก็คือคำคอมเมนต์จากคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
แล้วก็ถึงเวลาที่คณะกรรมการจะต้องให้คะแนนนะครับว่า
ในยกนี้ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
น้องพอร์ตก็ยังคงฉายายิ้มละลายใจแม่ยกอยู่
ยิ้มนะ
เอ่ย
และทีมผู้ชนะในยกที่ห้านี้คือทีม
ขอเชิญน้องนาโนและเด็กทั้งสองทีม
จากห้องเด็กซ่าขึ้นสู่บนเวทีเลยครับ เอาล่ะพี่แซค เป็นยังไงสองคนสองหนุ่มนี้ บอกได้เลยว่า

รักษามาตรฐานของตัวเอง ได้ดีนะครับผมยังครองฉายายิ้มละลายใจแม่ยกอยู่ และน้องนาโนนะครับผมเด็กอายุสี่ขวบครับเขียนหนังสือได้อ่านหนังสือได้ร้องเพลงได้หลังโซโล่ก็ยังเข้า
ผมว่าไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว

สมแล้วที่เป็นหนูน้อยมหัศจรรย์นะครับ
เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนครับผม

ถึงวินาทีที่สำคัญแล้วครับที่ทางคณะกรรมการทั้งสามท่าน
จะต้องตัดสินแล้วครับว่า

ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ

ระหว่างทีมสมิลาพาเพลิน

ต้องการคะแนนเพิ่มมากกว่า

ทีมไหนเอ่
และทีมผู้ชนะในยกที่ห้านี้คือทีม
เด็กอ้อมพระนครคีรีเป็นฝ่ายชนะในยกที่ห้าครับ
พอร์ต ไม่เป็นไรลูก อะให้กำลังใจน้องกันเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ทุกท่านสัญญาแล้วลูกหนูยังได้ไอติมเหมือนเดิม ดีใจไหมนะคะลูกนะ ยังได้ไอติมอยู่นะลูกนะ เอออ่ามามามาลูกมาลูก ตอนนี้นะ
ครับคุณผู้ชมคะแนนสะสมนะฮะเด็กอ้อนพระนครคีรีก็คือสี่คะแนนต่อหนึ่งคะแนนครับ คุณผู้ชม

ช่วยเป็นกำลังใจให้แก๊งเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับ

รางวัลให้สำหรับคนเก่งครับผม

และพบกับความสนุกแบบนี้ได้ในรายการร้องได้ยกกำลังซ่า บ๊ายบาย เนี่ย ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัป
ร้องได้ยกกำลังซ่าและอามา
รับ gift set จากอามาโดมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สัปดาห์ละ สิบ รางวัล ร่วมสนุกและติดตามรายละเอียด
เติมได้ทาง เฟซบุ๊ก ไทยรัฐทีวีสนับสนุนโดยอามาโด

กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึง

ไม่โกรธ แล้วก็หนีออกไปเลย แล้วก็ให้เล่น เหรอลูก

องดางกระดากใจนั่งไว้บ่ได้
ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่ อ้าว